ปู่ย่าคือเดินทางกลับมาจากไปเที่ยวฮอกไกโดที่ญี่ปุ่น
คือเที่ยวบินเนี่ยคือซัปโปโรดอนเมือง
ทีนี้ในทริปนั้นนะคะรวมปู่ย่าด้วยมีคนไปทริปร่วมกันสามสิบห้าคน
ก็มีการแยกเลยนะว่าใน สามสิบห้า คนเนี่ยแบ่งเป็นคนระยองเนี่ยสิบหกคน
แล้วก็มีคนที่อยู่ที่กรุงเทพหกคน
ซึ่งหมายถึงปู่ย่าด้วย ถูกต้องรวมถึงอีกสิบสามคนนี่คือที่จังหวัดอื่น
คือนักท่องเที่ยวที่ไปด้วยกันคนไทยที่ไปด้วยกันนะ
ก็บอกข้อมูลมาแบบนี้ในกรุ๊ปของเรามี สามสิบห้า คน

ใช่ค่ะทีนี้พอมันมีข่าวออกมา
คุณผู้ชมบางคนอาจจะเห็นแล้วว่าแบบเอ๊ะในกรุ๊ปนี้เนี่ยมีกลับมาที่ระยอง
แล้วใช้ชีวิตตามปกติเอาไปเที่ยวทะลงทะเล
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงมีการตรวจสอบแล้วด้วยนะคะ
คือนำนำคนที่เดินทางในเที่ยวบินเดียวกันกับปู่ย่าเนี่ยมาตรวจสอบ

นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง

บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวมาว่ามีคนไปร่วมทริป
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวาน
ให้เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ไปตรวจปรากฏว่าไปตรวจทั้งสิบหกคนเลย
คนที่เป็นคนตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะ

ปรากฏว่า สิบห้า คนเนี่ยไม่มีไข้นะคะ แต่หนึ่งคน
คนเนี่ยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสามปีซึ่ง เขามีไข้มีอาการไอ
ทีนี้ก็เลยมีการนำตัวมารักษาในห้องแยกโรค
แล้วนอกจากผู้ชายหนึ่งคนคนนี้เนี่ยยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคน
สมัครใจเลยขอตรวจรักษา
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอไปประชุมกับต่างชาติ
แล้วพอเธอกลับมาเธอก็มีอาการเป็นไข้
ทีนี้ก็เลยนำตัวเธอมารักษาแยกห้องเหมือนกันค่ะ
ส่วนเมื่อเช้าที่ผ่านมาช่วงประมาณเก้าโมง
เราก็ลุ้นนะว่าสองคนนี้ที่ตรวจแล้วผลจะออกมาเป็นยังไง
จะเป็นบวกคือหมายความว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้า
หรือว่าเป็นลบคือไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าผลของทั้งสองคนเป็นลบนะคะ

ใช่แต่ทีนี้คุณหมอบอกว่ายังไงก็ตามค่ะจะต้องดูอาการ
คือถ้าสมมุติเกิดว่าทั้งสองคนตอนนี้มีไข้อยู่ก็จริง
ถ้าเกิดว่าไข้ลดลงไปเรื่อยก็น่าจะสักประมาณเจ็ดวัน
ถึงจะสามารถปล่อยตัวกลับบ้านได้
ทีนี้คนที่ไปร่วมทริปก็ต้องระมัดระวังค่ะ
หน้ากากอนามัยกินร้อนช้อนกลาง
แล้วก็อย่าไปอยู่ร่วมกับผู้คน
ก็คือต้องกักตัวเองสิบสี่วันเพื่อสังเกตอาการ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีกลับมาแล้ว

สักพักนึงอาจจะเพิ่งแสดงอาการ
เป็นไข้มีน้ำมูกไอท้องเสีย
เขาบอกว่าถ้าไปพื้นที่เสี่ยงมานะ

แยกห้องก่อนเลยแล้วก็ปิดปากปิดจมูกซะ
อย่าใช้ภาชนะร่วมกันกับคนอื่น

ถ้าเกิดอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยคุณควรแยกห้องนอน

หรืออย่าอยู่ใกล้กับคนในครอบครัวเกินสองเมตร
อยู่ในบ้านก็ควรใส่หน้ากากอนามัย
ป้องกันตัวเองแล้วก็ใส่ใจผู้อื่นนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยาที่รักษาโรคโควิดสิบเก้า
มันยังไม่มีมันสามารถรักษาได้ตามอาการ
แล้วทางด้านผอโรงพยาบาลที่ระยองก็บอกด้วยนะคะ

ให้ปฏิบัติตามที่ทางสาธารณสุขได้ร้องขอไว้แล้วก็ได้แนะนำไว้
คืออย่าไปอยู่ในที่ชุมชนพยายามดูแลตัวเอง
ตอนนี้ทางระยองเองยังควบคุมได้
ยังไม่มีผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ระยอง
เพราะว่าพื้นที่ของโรงพยาบาลประยอง
ก็รับการรักษาผู้ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ สิบเก้า คน
ทั้ง สิบเก้า คนนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางกลับจาก ไฟล์ซัปโปโรดอนเมือง
แล้วก็มาอยู่ที่ระยองเห็นไปเดินเที่ยวห้างกันอยู่เลย
คนก็ตกอกตกใจทำไมใช้ชีวิตตามปกติแบบนั้นนะฮะ
คุณหมอผู้มนุยการโรงพยาบาลประยองก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า
คนกลุ่มนี้เขาไม่ได้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับ

เพราะว่าล่าสุดทางสถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น

บอกว่าเจ้าโรคโควิดสิบเก้าไม่ทนกับความร้อน
ดังนั้นอาหารต่างที่ปรุงในอุณหภูมิที่เกินเจ็ดสิบองศาขึ้นไป

เลี่ยงปลาดิบเนื้อสดอะไรพวกนี้
อย่าบริโภคทานอาหารสุกดีกว่านะคะ